เอามาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างคู่นี้อย่าคู่ดิฉันเลิก

คิตตี้ชิชาและเนมปราการไรวานะคะคู่นี้แหมครองรักกันมา
จะบอกว่าครองรักก็ไม่เชิงขนาดนั้นเพราะเขายังไม่แต่งงานกัน
คบกันมาคุยกันมาคุยกันมาเนี่ยก็ระยะหนึ่งแล้วแหละ
แล้วก็เป็นที่ฮือฮาด้วยตอนคบกันตอนแรก
ตอนเลิกกันเนี่ยก็คือฮายิ่งกว่าที่ฮือฮาเนี่ยไม่ได้ฮือฮาเพราะว่าเลิก
ฮือฮาเพราะว่าเลิกปั๊บมีคนใหม่ปุ๊บมันเด็ดตรงนี้
เออ ฝ่ายหญิงจ้า เออมันแรงตรงนี้ ถามหน่อยว่าฝ่ายไหนคะมีไหม มันแรงตรงนี้แหละ
เขาบอกว่าสวมคอนเวิร์ตเลิกรากันแล้วนะคะนี่แหละเมาส์แรงกันด้วยว่า
นักแสดงสาวมีหนุ่มคนใหม่มาดามใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
นี่มีคิวออกอีเวนต์ปุ๊บพอดิบพอดีเลยเจ้าตัวก็ย้ำชัดนะคะว่า
เออเลิกรากับสาวคิตตี้แล้วแต่ว่าไม่ได้ดูว่าแบบเศร้าอะไรนะคุณ
เขาพูดแบบยอมรับแบบแมนด้วยว่าเพราะนิสัยส่วนตัวของเขาเองแหละ

แล้วก็วอนเลยว่าอย่าไปโจมตีฝ่ายหญิงนะ
ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามเลย
รวมไปถึงทิ้งท้ายแบบเซอร์ไพรส์ใหญ่
ใหญ่มากด้วยแง้มบอกเลยว่าอดีตหวานใจตอนนี้
เขาอินเลิฟกับรักครั้งใหม่ที่เป็นนางแบบด้วยจ้ะ
ดอกจันทร์คำว่าเป็นนางแบบด้วยนะจ๊ะ
จริงก็ห่างกันมาสักพักนึงแล้วครับ

ที่น้องเขาอาจจะไปทำให้น้องเขาเสียใจอะไรประมาณนี้
อยากจะบอกว่าตอนนี้น้องเขาสนิทกับ เป็นนางแบบสาวคนหนึ่งครับ
เขาเล่าให้นางฟังเขาคุยกับคนนี้ทุกวัน
เป็นคนที่เขาแบบหลักที่สุดตอนนี้คือนางแบบสาวคนหนึ่ง

ก็ไม่รู้เหมือนกันครับวันนี้ต้องไปถามเขาเองครับผม
ก็ไม่รู้ก็ถ้าเปลี่ยนก็มาบอกก็ได้
ก็ ก็ไม่ได้ก็ มันก็โอเคมันก็เป็นมันก็มันก็ขำๆดีเรา
เนมเนมเคลียร์กันแล้วใช่ไหมกับคิตตี้ว่าจะพูดเรื่องนี้ได้
จัวหัวมาน่าสนใจมากเลยค่ะเนมค่ะ
มาแบบนี้ทีแรกพี่ก็อยากจะรู้ว่าเออเลิกกันเพราะอะไร

รู้ว่านางแบบคนนั้นคือใครมากกว่านะคะ

คิตตี้คบกับนางแบบคนนั้นคือใครนะคะ